แล้วพอเสนอกฎหมายเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับ
พอประธานบรรจุปุ๊บ

ไม่มีใครสามารถผูกขาดความคิดใด

ในการที่เข้าไปอยู่ในสภาอย่างมีวุฒิภาวะ

พูดอะไรคุณก็ต้องรับผิดชอบคำพูดของคุณอยู่ในนั้น

ก็มีคนพูดในตอนดีเบตที่คุณภาคภูมิก็อยู่

ก็เป็นกรรมการกรรมาธิการชุดที่หนึ่งกรรมาธิการครั้งที่สองกรรมาธิการชุดที่สามต้องขึ้นไปหาสภาบนอีกเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าพอคุณเอามาปนกันว่านายกรัฐมนตรีกับเรื่องของการแก้ไขกฎหมายเนี่ยมันคนละเรื่องกันแต่พอเอามาปนกันขึ้นมามันก็เลยยิ่ง
ทำให้กลายเป็นเงื่อนไขที่ผมรู้สึกว่า

ความสัมพันธ์ไหนในประเทศไทยที่ได้ประโยชน์
จากการเอาเรื่องนี้มา

ซึ่งจริงแล้วผมก็คิดว่าแต่ละคนที่

ก็คงมีเหตุผลร้อยแปดพันประการ

ผลประโยชน์ของท่านหรือสถานะทางสังคมของท่าน
แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดความจริง

หนึ่งหนึ่งสอง เรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งจริงๆแล้ว

แต่เขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมในร่างของ

แก้โทษแล้วทำไมเบาลง

ตามอย่างต่างประเทศแล้วไม่ได้หมายความว่า

หลายหลายครั้งเนี่ยการที่จะทำให้พระราชฐานะ

อยู่คู่กับสังคมในบริบทใหม่ๆไปเรื่อยๆมันไม่ได้หมายความว่าการบริหารมันไม่ใช่มันไม่ใช่กฎหมายรุนแรงกฎหมายรุนแรง
มันก็มีหลายเรื่องที่จะทำให้ ให้พระองค์ท่านมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ
ไม่อนุญาตให้ให้การ
การเมืองอย่างที่มันเป็นอยู่นะปัจจุบันนี้อันนี้

ผมคิดว่านี่เป็นผลดีกับทุกคนในประเทศ

ลองถามกลับไปว่าย้อนหลังไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปี
สูญเสียคนในชาติไป ทุกๆสิบปีนะครับ
มันก็จะเป็นเรื่องที่คนรุ่นเก่านะครับ
ที่ไม่เข้าใจหรืออาจจะคิดน้อยไปถึงเรื่องเกี่ยวกับ

ซึ่งพระองค์ท่านอยู่เหนือการเมืองอยู่ใต้รัฐมนูลเนี่ย
ไม่ได้เป็นอย่างที่มันจะเป็นทุกที
พอเป็นอย่างนี้ทุกทีปุ๊บมันก็ทำให้
ทำให้เป็นเรื่องเรื่องที่ไม่บังควรเกิดขึ้นในสังคมไทย

ซึ่งพระองค์ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง